ฮะท่ามกลางการวิพากษ์วิจารณ์ของการทำงานของสบคและก็รัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องของ การแก้ปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ
ผมมีเพลงเพราะมาให้คุณผู้ชมฟัง
เขาบอกว่าเป็นเสียงสะท้อนจากใจของประชาชน
แล้วก็มิวสิกวิดีโอเป็นหนังตะลุงนะ
ผมให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยสักประมาณนาทีครึ่งฟังกันดีไหมฮะ
นายกเมืองไทยพูดมาได้ไงคำว่านะจ๊ะ
คนจนจะตายอยู่แล้วนะ
คำว่านะจ๊ะพูดมาทำไม

เรื่องของโควิด เรื่องเศรษฐกิจไม่คิดแก้ไข
ตีหนึ่งยังสั่งล็อกดาวน์เมืองไทยนี่มันอะไร
โควิดรอบแรก เขาเรียกว่าไทย ชนะ รอบที่สองนะจ๊ะ
เรียกหมอชนะจำกันได้ไหม พอรอบที่สามเริ่มหายนะแล้วไง
ถ้ารอบนี้ยังแก้ไม่ได้มรณะไป ดีกว่า ถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำ
ปัดโท ผมไม่อยากจะโมโห เป็นข่าวใหญ่โต นะจ๊ะ
เอาเรือดำน้ำเอาไปจำนำแจกเงินเยียวยา
ซื้อวัคซีนแอสตราเซเนกาไฟเซอร์เอามา ได้ตั้งมากมาย
มีอะไรนะมีไทยชนะหมอชนะหายนะ
มรณะ นะจ๊ะปัทโทมีมาครบเลยนะฮะนี่เพลงที่เรามาเปิดให้คุณผู้ชม

กันฟังเพลินยามกลางวันแบบนี้
แต่นี่เขาบอกว่าเป็นเสียงสะท้อนจากคนแต่งและของประชาชนจริงนะฮะ
ที่อยากจะถามนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับการแก้ปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า
เพลงนี้นะฮะเราขออนุญาตในการหยิบยกเพลงของศิลปินนายหนูเหนื่อย
คำร้องและทำนองคือหนังศักดิ์เสรีสินเขาก็ทำเป็นหนังตะลุงแบบนี้
แต่ไอ้ข้อความหรือว่าไอ้เสียงของนายกรัฐมนตรีบางท่อนบางตอนเนี่ย
เราตัดต่อใส่เพิ่มเข้าไปเปรียบเทียบกันกับเพลงนะฮะ
เพลงนี้เรียบเรียงโดยธราดลแก้วคชานะครับ
ในโลกโซเชียลตอนนี้แห่แชร์กันเยอะมากเลย

คนเข้าไปดูภายในวันเดียวเพราะเพิ่งปล่อยออกมา

ต้องบอกเลยว่าอาจจะฟังแล้วเหมือนเป็นเพลงธรรมดา
แต่คนแห่ดูเยอะอยู่แบบนี้
เพราะรู้สึกสะเทือนใจนะฮะ

ทีนี้ครับเรามาต่อกันที่คำว่านะจ๊ะ
ซึ่งนักข่าวที่คร่ำวอร์ดในวงการข่าวทหารมานาน

โอ้โหก็มันเป็นฉายาของลุงเขาอยู่แล้ว
ลุงเขาฉายาว่าตู่นะจ๊ะ
ตั้งแต่ตอนเขาเป็นแม่ทัพภาคหนึ่ง
เพราะว่าชอบพูดติดปากว่านะจ๊ะนะจ๊ะ
ซึ่งประโยคนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ย
ก็เนื่องจากว่าเป็นทหารเสือราชินีสมัยนั้นใช่ไหม
ก็ตามเสด็จพระพันปีหลวงนะคะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
เพราะฉะนั้นก็ท่านก็ชอบชอบทรงตรัสว่านะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะตลอดเพราะฉะนั้น

คือพี่วาสนาเขาก็พูดคำวอร์ดนะ
พวกเราเองนักข่าวเราก็เรียกเขานะฮะว่า
เพราะว่าพี่เขาอยู่ใกล้ชิดมากเลยกับการทำข่าวสายทหารเนี่ยนะฮะ
ก็บอกว่าโอ้ฉายาตู่นะจ๊ะมีมานานแล้ว
ตั้งแต่สมัยพลเอกประยุทธ์เป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งแล้วล่ะ
ชอบพูดเป็นคำติดปากเลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
บางทีอารมณ์ดีก็นะจ๊ะนะจ๋าเลยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะทีนี้ครับเราก็มาดู
กรณีของทนายนิด้าบ้าง
ทนายนิด้านะฮะนางสาวสรรญาหวังสุขเจริญ
ระบุนะครับตอนนี้คือรับสู้คดีหมิ่นรัฐบาล

แท็กหมินประมาทรัฐบาลแฮชแท็กดูหมินรัฐบาล
เพราะว่าทนายนิด้าเป็นห่วงว่าตอนนี้ทั่วโลกออนไลน์

การทำงานของรัฐบาลแล้วก็สบค.
และทีนี้ครับก็กลัวว่าเรื่องของความผิดตามมาตรา๑๓
จะมีโทษจำคุกหนึ่งปีหรือปรับ สองหมื่น บาทหรือเปล่านะฮะ
ก็ทนายนิด้าบอกพร้อมเดี๋ยวจะรับสู้คดีรับทำคดีให้
คนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีนี้เป็นอย่างมากนะครับ
หลายคนก็ถามถามทนายนะถามถึงข้อกฎหมายว่า
วิจารณ์แบบไหนถึงจะเรียกว่าหมิ่นวิจารณ์แบบไหนถึงจะไม่หมิ่น
ทีนี้ครับทนายนิด้าก็เข้ามาอธิบายเพิ่มเติมบอกว่า
ยังไงสนับสนุนให้วิจารณ์การทำงานอย่างดุเด็ดเผ็ดมัน
แต่อย่าไปด่าพ่อล่อแม่เด้อเขาเด้อนี่ทนายนิด้าบอกแบบนี้นะครับ
ทีนี้ครับดูในส่วนของนักแสดงสาวโฟกัสจีรกุล
ระบุข้อความบอกว่าก็มีแต่ประเทศนี้เท่านั้นแหละ
ที่ประชาชนวิจารณ์คนที่กินภาษีประชาชนไม่ได้
วิจารณ์ไม่ได้หรือไงเป็นงงนะฮะ
โดยโพสต์ดังกล่าวมีผู้เข้ามากดไลค์มากถึง หนึ่งแสนสองหมื่น คนนะครับ
แล้วก็มีคอมเมนต์ไปอีก หนึ่งพัน กว่าคอมเมนต์นะฮะ
นี่คือเราหยิบยกในโลกโซเชียลเขามีการแชร์กันมาให้คุณผู้ชมได้ทราบนะฮะ